ต่อที่พี่บุ๊คส่งมาก็คือหนึ่ง

นะครับเพราะข่าวว่ามีการบริจาคเข้าพักการเมือง
นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม

ชอบเล่นเกมจับผิดภาพไหม อะ อะ

ว่าตกลงเนี่ยมันบ่อน

มันคาราโอเกะกันแน่ ครับ 是不是？这个你不知道是啥？ ขอโทษคลิปมีแค่นี้จริง ๆคลิปสั้นๆหกวินา ครับ

บาคาร่าอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่นี่นี่ครับเขาชี้ให้ดูกำแพงคล้ายกันไหมพรม

อันนี้ก็ลองเล่นเกมจับผิดภาพกัน
แล้วคนในนั้นไม่พูดไทย

ส่วนที่เอามาเปรียบเทียบอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่ง
เหมือนอุปกรณ์ถูกเก็บไปหมดแล้ว
นะครับรีบเก็บรีบเคลียร์
ชูวิทย์ระบุในโพสต์บอกว่าสภาพเป็นบ่อนสมบูรณ์แบบ
หากสังเกตดูให้ดีที่พื้นพรมผนังเพดานแท้จริงแล้ว
คือสถานที่เดียวกันกับที่อับยาน่ะ
ผับอับยาในท้องที่สนยานวาน่ะ

แล้วเจอยาเสพติดเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
แต่วันที่ตำรวจบุกไปจับไม่มีแล้ว
โต๊ะเล่นพนันในโต๊ะจีนโต๊ะจีนกลมไม่ใช่
โต๊ะบาคาร่านะครับเพราะว่าโต๊ะอุปกรณ์ถูกขนออกไปแค่หนึ่งวัน
เมื่อกี้ผมเรียกนะไม่ใช่นกรู้คนรู้ใช่ไหม
พี่ชูวิทย์เรียกพรายกระซิบครับ
ทำไมที่ที่ผมออกมาเปิดเผย
เพราะว่าตำรวจเนี่ยดันเกรงใจจีนดันชอบเงินจีน
เพราะจีนเนี่ยใจถึงใจใหญ่ และที่สำคัญก็คือมีนักการเมืองไทย
แต่ขนาดว่าคุณเอายาเนี่ยมาขายแม้ว่าคุณจะขายให้จีนด้วยกันเถอะนะ
มันก็ดูแล้วมันเหมือนกับเขาเรียกว่าหน่อมแน้ม
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้แหละไอ้เรื่องบริจาคเงินให้นักการเมืองอะไรพวกนี้แหละ
มีข้อมูลว่านายทุนจีนคนนึงซึ่งเชื่อมโยงกับผับย่านยานาวา
ที่ตำรวจบุกทลายปาร์ตี้ไปน่ะ มีชื่อบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐสามล้านบาท
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามใครอะ หาพลเอกประวิตรก็ไม่เจอ หาใครก็ไม่เจอ ค่ะ
ถามคุณสมศักดิ์เทพสุธินทำไมจะได้เรื่องได้เรื่องสิครับ

และท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วย
ท่านยอมรับว่าเมื่อปี สองพัน
มีนักธุรกิจจีนที่ได้รับการโอนสัญชาติเป็นสัญชาติไทยแล้วและมีธุรกิจในประเทศไทย
บริจาคเงินให้กับพักจริงครับ โดยบริจาคอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นเงินเท่าไหร่ครับท่านฮะ
หรือไม่นั้นนายสมศักดิ์ระบุเพียงว่า
เงินส่วนนี้บริจาคมาอย่างถูกต้อง
และโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับนักธุรกิจรายนี้
จึงไม่รู้รายละเอียดเบื้องลึกของแต่ละคน

รู้เพียงว่าเงินบริจาคเข้ามาตามระเบียบ

คุณผู้ชมครับผมเคียงข่าวให้นิดนึง
กฎหมายประกอบ
รัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมืองมาตราเจ็ดสิบ
ระบุว่า ห้ามมิให้พักการเมือง
และผู้ดำรงตำแหน่งในพักการเมือง

โดยรู้หรือควรจะรู้ว่า
ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
แต่ผมเคียงข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกับข่าวนี้ครับ